ฝั่งกกตความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่ะที่สำนักงานกรรมการการเลือกตั้งนะ
ตอนนี้เขาบอกว่ามีการแถลงภาพรวมแล้วนะในการปิดหน่วยเลือกตั้ง
เดี๋ยวเราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะตอนนี้ปักหลักอยู่ในพื้นที่นะคะ
คุณเนติชาวคงแก้วค่ะ พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรายงานบรรยากาศอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางกกตได้มีการนัดหมายสื่อมวลชนทำการแถลงข่าว
ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
โดยการแถลงข่าวในวันนี้ถือเป็นการแถลงข่าวครั้งแรกของกกตนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการปิดหีบบัตรเลือกตั้งไปเมื่อวานนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
โดยเนื้อหาสาระสำคัญโดยภาพรวมในการแถลงวันนี้
จะเป็นการพูดถึงภาพรวมของการของการเลือกตั้งในปีนี้ครับ
สำหรับบรรยากาศที่ศูนย์อำนวยความสะดวกแก่สื่อมวลชนในการรายงานผลการเลือกตั้ง
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการเริ่มต้นแถลงข่าวในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าเบื้องต้นเมื่อวานนี้
มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด คิดแล้วมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เฉลี่ยทั่วประเทศร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง
ซึ่งนี่เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาทีครับ โดยภาพรวมจำนวนเฉลี่ยผู้มาใช้สิทธิ์ทั่วประเทศ
ถือได้ว่ามีจำนวนสูงที่สุดที่กกตเคยมีการเลือกตั้งมานะครับ ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่เจ็ด
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนหน้านี้จำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเจ็ด แต่ครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งตัวเองต้องขอขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์สะท้อนให้เห็นความตั้งใจในการเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมือง
ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้นครับสำหรับการนับคะแนนตอนนี้ถือได้ว่าครบถ้วนไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนที่ยังไม่ครบเพราะมีบางหน่วยการเลือกตั้งที่มีปัญหาเรื่องของสภาพอากาศ
โดยทางกกตจะเร่งดำเนินการในส่วนนี้ ส่วนผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเมื่อวานนี้
ส่วนสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
มีพักการเมืองที่ได้เก้าอี้ไป สิบเจ็ด พรรคการเมืองด้วยกันนะครับ
โดยสามอันดับแรกได้แก่พรรคก้าวไกล
พรรคเพื่อไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
โดยสถานการณ์ภาพรวมของกกตถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยครับ
มีเพียงบางจังหวัดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศ
สำหรับการรายงานเรื่องร้องเรียนเบื้องต้นครับ
ตอนนี้ทางกกตได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เรื่องนะครับ
ซึ่งตัวเองก็ต้องขอขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
และช่วยกันตรวจสอบการทำงาน
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไปเป็นอย่างเรียบร้อยหรือไม่นะครับ
ซึ่งการที่ประชาชนได้ออกมามีส่วนร่วมในครั้งนี้
กรกตบอกด้วยนะครับว่าทางกรกตก็มีการสนับสนุนและส่งเสริม
ซึ่งทางกกตจะทยอยรับรองผลการเลือกตั้ง
อยู่ในกรอบไม่เกินหกสิบวัน
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงประธานกกตกันหน่อยครับ

ความล่าช้าที่เกิดขึ้น มีอยู่ประการเดียวครับ
ก็คือความพยายามของผู้ปฏิบัติ
ที่จะทำให้มั่นใจว่าการรายงานผลการนับคะแนนอย่างรวดเร็ว
ในครั้งนี้จะต้องถูกต้องเป็นหลัก
ถ้ารวดเร็วแล้วผิดเราไม่อยากทำอีกครับ
เรียกว่าแทบจะครบถ้วน เก้าสิบเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ที่ยังไม่ครบร้อยเพราะมันยังไม่ได้
เพราะมีบางหน่วยเลือกตั้งต้องหยุดหรือว่างด
การออกเสียงลงคะแนนเนื่องจากมีพายุฝน
ทำให้ไม่สามารถออกเสียงลงคะแนนได้
มีอยู่หนึ่งหน่วยหรือสองหน่วย
คุณ ผู้ชมครับ หลังจากที่มีการแถลงข่าวก็ต้องขออภั
ในช่วงแรกเสร็จสิ้นไปครับทางประธานกกต.
ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะครับได้สอบถามข้อสักถามต่างๆ
ที่ประชาชนสงสัยหลายคำถามด้วยกันเลยทีเดียวครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการสิ้นสุดการแถลงไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นเวลาก่อนที่ผมจะเข้ารายงานสดประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ตอนนี้ผมยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่กรกต.
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอื่นใด
จะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอยู่เป็นระยะครับ
เนติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
นะครับนั่นคือภาพรวมนะฮะของทั้งการเลือกตั้งการนับคะแนนนะครับ
เพราะว่ายัง เก้าสิบเก้า จุดกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ
หน่วยเลือกตั้งมีเรื่องของสภาพอากาศที่เป็นปัญหานะครับ